คุณผู้ชมครับเรามาติดตามกันต่อเรื่องของความเคลื่อนไหวโครงการบ้านประชารัฐตอนนี้
เคาะแล้วนะครับ เจ็ดหมื่น ล้านบาทในการผลักดันโครงการนี้
และพรุ่งนี้ปล่อยกู้วันแรกครับ
การประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าคอรมอนั้น

โดยให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ
ได้แก่ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส.
ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทย

วงเงินงบประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาท

ไม่ว่าจะเป็นเอกชนการเคหะแห่งชาติ

อีกกลุ่มครับก็คือธอสออมสิน

ผู้มีรายได้น้อยวงเงิน สี่หมื่น ล้านบาท
ระยะเวลากู้ไม่เกิน สามสิบ ปีนะครับ

กรณีกู้บ้านเพื่อซื้อเช่าซื้อก่อสร้าง

และเพื่อซ่อมแซมหรือต่อเติมที่อยู่อาศัย

ช่าซื้อก่อสร้างที่อยู่อาศัย

แต่ไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาทต่อหน่วยนะครับ

ที่มีรายได้น้อยแล้วก็มีรายได้ประจำอย่าง

ผู้มีรายได้ที่ไม่แน่นอนหรือว่าอาชีพอิสระ
สำหรับราคาครับที่อยู่อาศัยนั้นจะไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาท และต้อง
เป็นบ้านหลังแรกด้วยนะครับนี่คือเงื่อนไขหลักๆที่เป็น
คุณสมบัติของคนจะเข้าร่วมโครงการบ้านประชารัฐ ส่วนเอกชน
ที่จะเข้าร่วมพัฒนาโครงการจะรับภาระค่าธรรมเนียมการโอน
ร้อยละหนึ่งเป็นระยะเวลาสองปีและรับภาระค่าใช้จ่ายส่วนกลาง
ปีแรก รวมทั้งให้ส่วนลดพิเศษไม่น้อยกว่าร้อยละสองของราคา
ขายสุทธิ นอกจากให้ส่วนลดปกติอีกด้วยนะครับ โดยธอส.
อมสินนะครับได้จัดเตรียมวงเงินเพื่อปล่อยกู้โครงการบ้าน
ประชารัฐอัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนและผ่อนปรนสัดส่วนภาระผ่อน
ชำระหนี้ต่อรายได้สุทธิเนี่ยต้องไม่เกินร้อยละห้าสิบผ่อนสูงสุดไม่เกิน สามสิบ ปี
สามารถยื่นคำขอกู้ได้ตั้งแต่พรุ่งนี้คือ ยี่สิบสาม มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ